ซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นหนึ่งกระแสที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันวงกว้างในโลกออนไลน์นะครับ
หลายคนเห็นบทความนี้แล้วก็ตกอกตกใจนะครับ
เพราะว่าบทความนี้เป็นบทความที่มีการคาดการณ์ถึงสถานการณ์น้ำ
สถานการณ์เมืองต่างๆหลายเมืองทั่วทุกมุมโลกของเราเนี่ยนะครับ
มีการบอกว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้
เมืองเหล่านี้นั้นจะกลายเป็นเมืองที่อยู่ใต้บาดานนะครับ
และแน่นอนหนึ่งในนั้นก็คือกรุงเทพมหานครของเรานี่เองครับ

จะมีหนึ่งบุคคลที่มีส่วนร่วมเกี่ยวกับการคำนวณ
แล้วก็การคาดการณ์สถานการณ์ที่จะเกิดครั้งนี้ด้วย
และวันนี้ครับเราจะมาทำความกระจ่างกันสำหรับเรื่องนี้
หลังจากนี้เป็นต้นไปจะต้องมีการรับมือ

ข้อมูลเหล่านี้มีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน
วันนี้ผมอยู่ที่นี่ครับการประปาส่วนภูมิภาค
แล้วก็บุคคลที่จะมาให้ข้อมูลกับเรา
สวัสดีครับท่านครับ ท่านครับสรุปแล้ว ครับ สวัสดีครับ
งานวิจัยที่ออกมาเห็นได้ข่าวว่าไม่ได้ออกมาเร็วๆวันนี้ใช่ไหมฮะ ใช่ครับ

สหภาพยุโรปเนี่ยเขาออกรายงานชิ้นหนึ่งก่อน

นะออกมาว่าสิบเมืองเนี่ยในโลกเนี่ยมีความเสี่ยงนะครับ อืม

สีเหลืองกับสีส้มแตกต่างกันยังไง
ครับเอ๊ะให้ศึกษาเมืองเหล่านี้ก่อนสิ

ใช่ทีนี้ผลการศึกษาเป็นยังไงนะฮะ
ก็คือว่าเราตอนอื่นเราต้องรู้ตัวเองก่อนว่า
กรุงเทพมหานครเนี่ยครับก็อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เมตรอะ
แถวบางขุนเทียนอะไรที่ผมพูดถึงริมทะเลนะฮะ ครับ
ก็เวลาน้ำขึ้นก็น้ำก็เข้ามาแล้วนะ
ที่ปากน้ำสมุทรปราการ แสดงว่าเขาต้องต่ำกว่า หนึ่ง เมตร
ครับ ดังนั้น งานวิจัยชิ้นนี้เขาระบุเลยไหมครับ นะครับบริเวณแบบนั้น นะครับ
ถ้าหากเกิดขึ้นจริงกรุงเทพทั้งเมือง

ครับก็คือภายในอีกประมาณ แปดสิบ ปีข้างหน้านะน้ำทะเลจะสูงขึ้นอีกหนึ่งเมตร
ก็คือจากปัจจุบัน หนึ่งจุดห้า ก็จะต้องกลายเป็น สองจุดห้า
มันก็ใช้เวลานะฮะ ไม่ใช่ว่าภายใน ว่าปุ๊บปั๊บจะเกิดขึ้น ครับ ปุ๊บปั๊บ
ครับทีนี้มาดูปัจจัยดีกว่าครับอาจารย์ครับ
หลายคนก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่าง
นาก่อนหน้านี้ก็มีการพูดเกี่ยวกับการสร้างสิ่งปลูกสร้าง
หรือว่าการเปลี่ยนแปลง ทางภูมิประเทศการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศ ครับ
ปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงที่มีการคำนวณออกมาแบบนี้ครับ

ปัจจัยหลักๆนะฮะมีอยู่ ห้า ปัจจัยด้วยกัน
อันดับแรกเลยก็คือแน่นอนระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น

ปัจจัยที่สองก็คือจากฝนที่ตกหนักขึ้น
เมื่อโลกร้อนขึ้นน้ำในชั้นบรรยากาศก็มีมากขึ้น
ปัจจัยที่สามคือแผ่นดินทรุด
กรุงเทพอยู่บนชั้นดินอ่อนประมาณสักยี่สิบเมตรได้

กรุงเทพมหานครเนี่ยจะเห็นว่ากับมีแต่ตึกรามบ้านช่องถนนหนทาง
มันก็ส่งผลกระทบทำให้เวลาฝนตกมาแล้วน้ำท่าเนี่ยมากขึ้น
ปัจจัยสุดท้ายก็คือว่าการบริหารจัดการ
ของเรื่องต่างๆเหล่านี้ในปีห้าสี่เราบริหารกันยังไง

ครับทีนี้เนี่ยนะครับหลายคนกังวลว่า
ตอนนี้กำลังจะมีวางแผนซื้อคอนโดคอนโดขึ้นเยอะมาก
การเกษตรต่างเตรียมปลูกพืชปลูกผัก
จะมีการเตรียมพร้อมรับมือจะมีการวางแผนอย่างไร
ตอนนี้กรุงเทพมหานครมีการเตรียมพร้อมให้กับเรามากน้อยแค่ไหน
เราจะมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ